ติเหตุสลดนะฮะนี่ขึ้นเป็นพาดหัวอยู่ด้านหลัง
กระบะซิ่งเสียหลักชนประนาวคุณป้าวัยหกสิบเอ็ด
โดนอัดดับคาที่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมนะ
ได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุมกระบะสองคันขับแข่งกันมาอย่างเร็ว
กระบะขาวซิ่งมาก่อนกระบะดำซิ่งตามมาท้ายที่สุดกระบะดำนะ
ปัดเสียหลักแล้วก็ชนป้าอย่างแรงให้คุณผู้ชมดูคลิปกันนะครับ
โอ้โหขออนุญาตดูใหม่อีกครั้งหนึ่งดูแทบไม่ทันนะคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมฮะกระบะสองคันมาเร็วมากคันขาวมาก่อนดูนะ
และคัน ดำมา ทีหลังเหมือน แข่งกันแล้วก็ปัดกันมาแบบนี้ ขาว ดำ ตามมา เออ
คุณอาจจะมองไม่ทันว่าคุณป้าอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมดูนะ
ลูกศรสีเขียวที่เราชี้ไว้ว่าเป็นผู้เสียชีวิต
ขอดูอีกทีครับเขากำลังคุณป้านั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ เนี่ย
หันไปมองกะจะขี่ข้ามไปฝั่งนู้น แล้วถูกกระบะคันดำเนี่ยอัดอย่างแรงเนี่ย
พริบตาเดียวอะคุณ โอ้โห จังหวะนี้คุณผู้ชม คุณป้าไม่มีทางหลบ
ไม่มีทางรอดเลย ท้ายที่สุดคุณป้าเสียชีวิต ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
รอดชีวิตหวุดหวิดเหมือนกันเดี๋ยวดูอีกจังหวะหนึ่งนะนี่คลิปนี้
คุณผู้ชมดูนะนี่ครับ รถดำที่เสียหลักเมื่อกี้ชนจักรยานยนต์
ชนคุณป้าเรียบร้อยแล้วรถยังมีแรงส่งเสียหลักมาชนรถคันที่จอดอยู่ตรงนี้
แล้วคุณดูผู้ชายคนนี้กำลังเดินออกไป เขาเหมือนกับกำลังจะข้ามถนนน่ะ
โอ้โห รีบชักเท้ากลับมาวิ่งมาเลยถ้าเกิดยังยืนอยู่ตรงนั้นนี่คือโดนรถพุ่งชนเลยนะ
ใช่เหตุการณ์นี้คุณป้าไม่รอดชีวิตผู้ชายคนนี้รอดชีวิต
และเชื่อว่ากระบะสองคันขับแข่งกันมา
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพพระสมุทรเจดี
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบนะฮะ
คุณผู้ชมนี่ผู้คนเขาแตกตื่นกันไปหมด
วิ่งไปดูมีคนตายมีคนเจ็บมีคนขับ
อยู่ในรถก็กลัวว่าจะหลบหนีเหมือนกันนะครับตำรวจสภ.พระสมุทรเจดีย์เจ้าหน้าที่กู้ภัยตรวจสอบครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนสี่เลนเยื้องปากซอยสุขสวัสดิ์หกสิบเจ็ดตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็
รถจักรยานยนต์ถูกเฉียวชนไปห้าคัน
ในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมสลดจริง
เพราะพบร่างของคุณป้าลำยองศรีธวัฒน์อายุหกสิบเอ็ดปี
สภาพศพนะฮะแขนขาคอหัก

ศีรษะกระแทกตรงนี้ขออภัยนะฮะสมองไหล

เสียชีวิตคารถจักรยานยนต์ของคุณป้าเอง
ที่รถล้มคว่ำในสภาพพังยับเยิน

ไปประมาณห้าเมตรฮะรถกระบะต้นเหตุครับ
มัสด้าสีดำมีนายศรีสุวรรณทิมเน

ยืนรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หลบหนีไปไหน

หลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นรถ
เพื่อนำส่งสถาบันนิติเวศเพื่อจะชนะสูตร
คนขับรถกระบะสีดำได้ไปกราบขอขมาผู้เสียชีวิต
ให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่เขาไปกราบขอขมาผู้เสียชีวิต
คือขอขมาคุณป้าหน่อยฮะ
ขอให้ป้าอโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ นี่ฮะ
ช่วงกราบขอขมานะครับคุณผู้ชมนี่คือเสี้ยววินาทีนะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วคุณคิดดูสิคือแรงอัดกระแทกมันแรงมาก
ขนาดรถกระบะตู้ทึบยังแบบยังโยกยังสั่นเลย
แล้วนับภาษาอะไรกับร่างของคุณป้า
ใช่คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นายศรีสุวรรณคนขับรถกระบะสีดำนะ
ก็เปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถกระบะมาจากบริษัท

ตอนนั้นเขายอมรับแค่นี้นะกล้องวงจรปิดยังไม่ได้มีเป็นหลักฐานยังไม่ได้เห็นกันนะฮะ
เขายอมรับเฉยว่าขับมาด้วยความเร็วแต่ไม่ได้บอกนะขับซิ่งขับแข่งกับใคร
โดยเขาบอกว่ามีรถคันหน้าเปลี่ยนเลนกระทันหันก็เลยเหยียบเบรกฮะ
เห็นแล้วเห็นว่ารถจักรยานยนต์ของคุณป้าเนี่ยแล้วเห็นคุณป้านะ
คุณป้ากำลังเหมือนรอเพื่อจะนู่นข้ามไปอีกฝั่งนึง
นะฮะเขาเห็นเหมือนกันแต่ทีนี้รถของเขาเสียหลักลื่นถลาย
ก็เลยมาชนคุณป้านะครับเอาฟังเสียงของเขาอีกทีหนึ่งฮะ ผมขับมาเร็วอยู่ครับ จังหวะผมหักออกหักหักหลบ แล้วป้าเขากำลังยูเทิร์นแล้วผมก็เบรกรถมันก็เลยหมุนไปฟาดป้าครับ อ๋อพอพอมาถึงจุดเกิดเหตุอะเราเห็นรถกำลังจะออกมาเราก็เลยเบรกใช่ไหมแล้วมันก็เสียหลัก รถเราก็เลยหมุนเลย ครับ ครับแล้วท้ายมันไปฟาดครับ ได้ตอนนั้นป้าเขาอยู่ตรงไหนครับ แต่จอดอยู่ซ้ายมือเรา ป้าเขากำลังยูเทิร์นครับ
ครับกำลังกำลังมองรถว่าโล่งไม่โล่งเพื่อจะยูเทิร์นถูกไหมครับ
พอดีเราไปฟาด ครับผมต้องกลับขออภัย
ญาติผู้เสียชีวิตและครอบครัวเขาด้วยครับผมไม่ได้ตั้งใจ
แสดงความเสียใจด้วยครับ นี่ฮะเขายอมรับเขาขับมาเร็วอยู่นะครับ
แต่ทีนี้พอเปิดกล้องวงจรปิดเห็นเป็นหลักฐานชัดเจนเลยคุณ
ขับแข่งกันมากับรถคันสีขาว
ขอดูคลิปนะฮะขับแข่งกันมากับรถคันสีขาว
แล้วสุดท้ายเขาเสียหลักแข่งกันไหมคุณลักษณะนี้

คันขาวคันดำขับแข่งมากันเร็วมากนะครับ
ทั้งนี้ตำรวจได้คุมตัวนายศรีสุวรรณ
คนขับรถคันก่อเหตุกระบะสีดำมาสอบสวนเพิ่มเติม

ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
แต่ว่าภาพวงจรปิดมันเห็นชัดเจนนะคุณ
คุณป้าขี่อยู่ไหลทางดีคุณ

ไม่คิดไงว่าจะโดนพุ่งเข้าแล้วก็แบบกระแทกแรงแบบนี้
ใช่นะแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณป้า

ผู้ชายคนเมื่อกี้ก็รอดชีวิตหวุดหวิดเหมือนกันนะฮะ